เอาล่ะไปดูเรื่องนี้นะดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ
สำหรับคนที่ มีอู่ซ่อมรถแล้วก็ทำงานบริษัทประกันภัย
เพราะว่าเจ้าของอู่ไปแจ้งความบอกว่ารถกระบะคันนี้มาซ่อม
นัดส่งมอบกันแล้วนะครับบริษัทประกันเขาก็ตีเช็คออกมาให้
แต่ว่าคือเจ้าของเจ้าของรถเนี่ยต้องเอาไปเบิกก่อน
แสนเนี่ยไปเบิกก่อนค่าซ่อมปรากฏว่าพอมาถึงจะเอาเงินให้เขา
แม่แม่ของเจ้าของรถเชิดเงินหนีไปต่อหน้าต่อตาเลย
เอ้าทำไมนั่นน่ะสิทำไมนี่แหละฮะ
นายเกียรติศักดิ์ตรีเกษมอายุยี่สิบหกปีเจ้าของอู่นอเจริญยนต์ครับ
งงเต็กเลยพี่เขาเข้าแจ้งความกับตำรวจสพ อุทัยนะฮะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะให้เอาผิดกับนายกันตะพล
อายุ ยี่สิบสอง ปีเขาเป็นชาวปราจีนบุรีนะ
เป็นผู้ครอบครองรถกระบะอีซูซูหลังจากนำมาซ่อมเมื่อสามเดือนก่อน
แต่สุดท้ายเบี้ยวค่าซ่อมรถเป็นเงินทั้งสี่แสนสามหมื่นบาท
อันนี้สภาพตอนก่อนเอามาซ่อมเขาเล่าบอกว่านัดส่งมอบรถนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับซึ่งบริษัทประกันภัยเนี่ยสั่งจ่ายเช็คในนามลูกค้ามา
ก็ต้องไปเบิกเงินสดที่ธนาคารใช่ไหม
แต่หลังจากเบิกเงินสดมาแล้วครับแม่ของนายกันตะพลอ้างกับตัวแทนบริษัทประกันภัย
ว่าลูกชายเนี่ยจะนำเงินไปใช้จ่ายให้กับเจ้าของอู่เอง
คือไปจ่ายให้เจ้าของอู่เองแล้วมีการนัดส่งมอบรถกันที่หน้าบริษัทประกันภัย
มากับใครบ้าง มากับภรรยามากับพ่อมากับแม่
จากนั้นนายกันตะพลกับพ่อเนี่ยก็ไปสำรวจรถกระบะนะฮะ
ที่ซ่อมไว้แล้วก็จู่ครับภรรยากับแม่ของนายกาตะพลเนี่ย
ขับรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สที่มาเนี่ยหนีไปพร้อมกัน พร้อมกันไม่พอ
เงินมันอยู่ในรถด้วยทิ้งนายกัณฑพลกับพ่อไว้ตรงนั้นแหละ
งงกันเลยนะครับเมื่อพ่อของนายกัณฑพลเนี่ยนะครับ
โทรไปพูดคุยแม่ของนายกัณฑพลบอกว่ายังไงรู้ไหม
ไปก่อนนะจะเอาเงินไปใช้หนี้นอกระบบ

ไม่รู้ล่ะไม่รู้ล่ะนายเกียรติศักดิ์ก็เลยไปแจ้งความ
เจ้าของอู่นะไปแจ้งความให้เอาผิดกับนายการพล
ในข้อหาผิดสัญญาจ้างพร้อมทั้งพานายกันตะพลกับพ่อเนี่ย
ไปโรงพักด้วยตัวเองเลยครับเอาไปดูจังหวะช่วงนั้นหน่อย พี่คะในฐานะที่เราเป็นผัวเมียกันเนี่ยผัวเมียกับคนที่เอารถไปเนี่ยพี่พี่ได้คุยอะไรกันไหม ไม่ผมไม่ได้คุยอะไรกันเลย ก็ต้องกลับไปคุยกัน แล้วจะกลับไปคุยกันไหม
จะไม่กลับไปคุยกันยังไงกันยังไงผมโทรเนี่ยผมเปิดสายเปิดโฟนให้พี่คนนี้
ฟังด้วยแล้วก็ติดต่อสามสี่รอบอะ ใช่ ผมบอกว่าเอาเงินมาเขาบอกว่าเอาเงินไปใช้หนี้แล้ว อ๋อติดก็ติดต่อกันติดต่อ เปิดโฟนแล้วพี่ได้บอกเขาว่ามันผิดนะอะไรเขาจะแจ้งความจะอะไร ก็บอก
โอ้โหมันยังไงกันเลยทีนี้ ใช่นายเกียรติศักดิ์เชื่อนะ แปลกจัง
ส่วนตัวเจ้าของอู่เขาเชื่อว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้
ผู้ก่อเหตุน่าจะรู้กัน ผู้ก่อเหตุน่าจะรู้กัน
แล้วก็เตือนไปยังบริษัทประกันภัยไปยังอู่ซ่อมรถด้วย
ระวังนะระวังว่าจะเจอเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้
อืม ถ้าเกิดว่าลูกยังหาแม่กับเมียไม่เจอ เออ
ใช่ เงินก็หายไปแล้วไปใช้หนี้หมดแล้วด้วย
แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าเขารู้กันอย่างที่เจ้าของอู่ตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า
เพราะคนเอาเงินไปกับคนที่อยู่เนี่ย
ก็แค่ผิดสัญญาจ้างงาน ใช่

คือทางบริษัทประกัน กับอู่รถเนี่ย ใช่

แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ตีเช็คเป็นอู่
ใช่และให้เบิกเงินสดอันนี้เป็นเรื่องที่ผมความรู้น้อยเรื่องนี้

นี่น่าสนใจอย่าให้มันผ่านไปนะครับ
เวลาไปเจอเหตุการณ์เนี่ยเอ๊ะจะได้ปลอดภัยฮะ